อาจารย์คะถามเรื่องเรื่องมารยาทเรื่องในการจัดตั้งรัฐบาลนี่ตกลงแล้วในยุคนี้คือจะเอาสสหรือจะเอา popular vote เป็น ไม่ทราบไม่ทราบครับ

คุณคิดให้มัน

ถ้าคิดให้มันง่ายก็คือว่า
สุดท้ายมันก็คือไปอยู่ที่การเสนอชื่อนายกต่อสภา

ตรงนั้นมันเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญ

ก็พรรคไหนเสียงมากสุดก็ลุกขึ้นเสนอชื่อก่อนก็แล้ว
กัน คือคืออยู่ที่ฝี

พรรคอันดับหนึ่งต้องเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล
นายกรัฐมนตรีต้องมาจากพรรคที่ได้จำนวนสสมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่ง
นี่คือการยืนยันในหลักการ ประชาธิปไตยที่ถูกต้อง
ในกติกาที่ ถูกทำให้ผลการเลือกตั้งเป็นแบบนี้ และใน สิ่ง
ที่มีการไม่ชอบมาพากลในการเลือกตั้ง
ซึ่งออกมาตามสื่อเยอะแยะไปหมดนะคะ
มันก็เป็นสิ่งที่ ต้องบอกว่ามันไม่อยู่ใน วิสัยของปกติ
ทั้งกติกาทั้งการดำเนินงาน
พลังประชารัฐเรียนว่าเรายังคงยืนยันแนวทางนะครับที่เราได้ ยืนยันมาตั้งแต่ต้นนะครับว่า
พรรคใดรวบรวมเสียงข้างมากได้

ก็สามารถดำเนินการจัดตั้งรัฐบาลได้ นะครับ
ดูเสียงทั้งหมดแล้วเนี่ยพรรคพลังประชารัฐ
ก็ได้เสียงมากที่สุด ในการเอ่อเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ
หลักการของรัฐธรรมนูญเป็นตัวตั้ง
และเมื่อเป็นอย่างนั้นพรรคพิจารณาแล้ว
เราได้รับความไว้วางใจสูงสุดในแง่ของคะแนนรวม

แต่ท้ายที่สุดก็คืออย่างที่ท่านหัวหน้าได้พูดไปนะครับ
ใครที่มีเสียงส่วนใหญ่ในสภาผู้แทนราษฎร
นั่นคือหลักประชาธิปไตยที่แท้นะครับ

พรรคพลังประชารัฐกำลังดำเนินการเข้าสู่ตรงนั้

เป็นเรื่องการเลือกตั้งที่เพิ่งจะเกิดขึ้นไม่กี่วันนะคะและ
ดิฉันเข้าหาแขกรับเชิญเลยก็แล้วกัน
บางส่วนที่อาจจะพูดแทนคุณผู้ชมที่ส่งผ่านมาถึงไทยรัฐ
หรือว่าส่งถึงตัวดิฉันเองนะคะเดี๋ยวเราค่อยว่ากันในเนื้อหาของรายการ
ท่านแรกค่ะอาจารย์ศิโรธคล้ามภัยบูลนักวิชาการอิสระนะคะ
และอีกหนึ่งท่านทนายไมค์ทองคำค่ะคุณผู้ชม
เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย
คุณศรีสุวรรณจัญญาสวัสดีทั้งสองท่าน สวัสดี สวัสดีครับ
คือจะบอกว่าถ้าจะเอาเสียงนักข่าวให้ผู้แทนประชาชน
มันมีหลายเรื่องอยู่แล้วแต่เชื่อว่าในกรอบที่เราจะคุยกัน
ทั้งสองท่านรับทราบดีเอาเบื้องต้นก่อน
คุณศรีสุวรรณจัญญานะคะมาถึงรายการ
พร้อมกับยื่นเอกสารให้ดิฉันเป็นเอกสารเพื่อกรอก
เอกสารเพื่อกรอกแบบแสดงรายละเอียดเกี่ยวกับชื่อที่อยู่
ลายมือชื่อของผู้เข้าชื่อกล่าวหาว่า
กรรมการกกตกระทำการตามมาตรา สองร้อยสามสิบสี่ วรรคหนึ่ง
ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พศ สองพัน
เอกสารนี้เอามาทำไมคะ เอาเอามาให้ตั้งแต่ต้นรายการ
มาขอให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งไป ร่วมกันถอดถอนเจ็ดกกต. ค่ะ
ที่กระทำการโดยมิชอบด้วยกฎหมายหรือกระทำการโดยมิชอบด้วยรัฐธรรมนูญ
คือเอกสารนี้เนี่ยทำโดยสมาคมของคุณศรีสุวรรณนี่แหละใช่ไหมคะ
เป็นเอกสารที่มีผลตามกฎหมายเหรอถ้ามีคนกรอก
ให้ชื่อนามสกุลเลขประจำตัวลายเซ็น
พร้อมด้วยสำเนาบัตรประชาชนรับรองสำเนาถูกต้องมาแนบอีกหนึ่งใบ
ก็จะเป็น เอกสารที่เป็นหลักฐานในการนำไปสู่การยื่นถอดถอนเจ็ดกกตต่อไป
ให้ดูเป็นตัวอย่างได้ นะคะอันนี้ไม่ได้มียังไม่ได้มีใครเซ็นไม่ได้มีใครกรอกค่ะ เป็น ตัวอย่าง
แม่ อยู่ดีก็มายื่นให้คืออันนี้ที่คุณศรีสุวรรณออกมาให้ให้เป็นข่าว
วิพากษ์วิจารณ์การทำงานของกกต แต่คุณผู้ชมคะเวลาเราพูดถึงกกต. ถูกต้อง
เราพูดในภาพรวมทั้งหมดนะคะแต่จะเห็นได้ว่าบทบาทมีความแตกต่างกันอยู่ภายในนะคะ
คือที่คุณศรีสุวรรณพูดถึงเจ็ดท่านเนี่ยคือคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะ
แต่ที่คุณผู้ชมเห็นออกรับหน้าแทนอยู่หลายต่อหลายครั้งรวมถึงแม้กระทั่งการโฟนอินในรายการถามตรงๆก็ตาม
อันนี้คือสำนักงานนะคะซึ่งถ้าดูในแง่ของหมวกที่คลุมใหญ่ที่สุดต้องเป็นเจ็ดท่านนี้
คืออันนี้เรียกรับหน้าแทนไม่ว่าจะเป็นเลขาหรือว่ารองเลขาก็แล้วแต่นะคะ
แต่จะบอกให้ทราบว่าคือโดยตำแหน่งแล้วคนที่ต้องออกมานะตอนนี้คือเจ็ดท่านนี้แล้วนะคะ

เพราะเกี่ยวข้องโดยตรงแล้วการเลือกตั้งแล้วบทบาทที่ผ่านมา
ดิฉันว่ามีพื้นที่น้อยในการที่จะ ตอบคำถามประชาชนเอง
ต้องให้ความเป็นธรรมกับเลขาและรองเลขากกตที่ผ่านมาด้วยนะคะ
ผมว่าสื่อทุกสื่อพยายามให้ความเป็นธรรมกับคณะกรรมการทั้งหมด
รวมทั้งเลขาและรองเลขามาโดยตลอด
แต่เพียงแต่ว่าท่านกรรมการกรกตทั้งเจ็ดคนเนี่ย
ไม่ชอบที่จะออกมาตอบคำถามต่อสาธารณชนผ่านสื่อมวลชนนะ ครับ ค่ะ
ทั้งๆที่มีโอกาสมหาศาลแต่ก็ไม่ยอมทำค่ะ
ทางทีมงานเราเนี่ยพยายามติดต่อทางประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งอยู่
หลายครั้งนะคะแม้กระทั่งตลอดตอนนี้ค่ะตอนนี้ทางทีมรายการก็ติดต่ออยู่
ถ้าเบอร์เราผิดช่วยส่งมาบอกด้วยนะคะ ยังไม่รับโทรศัพท์
อ้าวมาที่อาจารย์ศิโรธก่อนค่ะอาจารย์ศิโรธถ้าสมมุติเราเอาขมวดทุกอย่าง
คือต้องมาที่เจ็ดท่านนี้หรือหรือต้องอะไรถ้าประชาชนรู้สึกว่าเขาจะเรียกร้องอะไรได้บ้างล่ะ
เขาจะต้องให้ใครตอบคำถามเขาบ้างล่ะต้องเป็นใครคะ
ผมว่าก็ต้องทั้งเจ็ดท่านนะครับเพราะทั้งเจ็ดท่านเป็นเหมือนกับ
ถ้าเทียบกกตเป็นเหมือนบริษัทเนี่ยทั้งเจ็ดท่านเป็นเหมือนเป็นเหมือนบอร์ดใหญ่นะครับ
บอร์ดใหญ่ทั้งหมดซึ่งเป็นคนวางทิศทางการทำงานทั้งหมด
ผมคิดว่าเป็นคนตัดสินใจเรื่องทั้งหมดเนี่ย
ไม่ยอมออกมาให้ความเป็นธรรมกับสังคมในหลายเรื่องที่ที่สังคมข้องใจ
นะครับแล้วผมคิดว่าต้องใช้คำว่า บอร์ดใหญ่กกตทั้งเจ็ดท่านเนี่ยให้ความเป็นธรรมกับเลขากกตหรือรองเลขากกตน้อยเกินไปด้วย
เพราะว่าแทบจะทุกครั้งที่มีเรื่องซึ่งเป็นเป็นเป็นเรื่องอื้อฉาวหรือเรื่องที่สังคมสนใจเนี่ย
เราเห็นแต่ภาพของเลขาหรือรองเลขาซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติงานเท่านั้น
เป็นคนออกมารับหน้าเสือแทบทุกเรื่องซึ่งผมคิดว่าไม่เป็นธรรมกับประชาชน
รวมทั้งไม่เป็นธรรมกับเลขากรกตและรองเลขากรกต.
คุณศรีสุวรรณคะคือตอนนี้เนี่ยถ้าในแง่รูปธรรมคนมีคำถามมากมาย
วินาทีนี้ที่เราสามคนนั่งคุยกันอยู่เนี่ยนะคะคือตอนนี้ยังยังแค่ส่งเสียงเพื่อขอคำชี้แจงขอให้มีการแถลงข่าวตอบคำถามสื่อมวลชนนะคะหรือว่าหรือว่าต้องไปถึงขั้นที่ทำให้เป็นรูปธรรมมีการ
เอกสารอย่างเป็นทางการ คือวันนี้ก็ทราบข่าวว่า ปฏิเสธ ข้อเสนอที่ผมร้องไปเมื่อสองสามวัน
ขอให้ท่านได้ใช้อำนาจทั้งเจ็ดคนใช้อำนาจวินิจฉัยว่าเป็นบัตรดีเสีย
แล้วก็ไปดำเนินการตรวจนับก็เท่านั้นเองไม่ใช่เรื่องยากอะไร
แต่ณวันนี้เนี่ยทราบข่าวจากหลายๆส่วนรวมทั้งสื่อมวลชนบอกว่า

งั้นถ้าเป็นบัตรเสียเนี่ยผมก็พยายามพลิกข้อกฎหมายว่า
คุณใช้อำนาจ ตามกฎหมายในมาตราไหนวรรคไหนพยางไหน
ที่จะมาบอกว่าเรื่องนี้เข้าข่ายเป็นบัตรเสีย
ซึ่งในกฎหมายเลือกตั้งปีหกหนึ่งมาตรา
ซึ่งกรกตอ้างเนี่ยว่าใช้มาตรานี้ในการวินิจฉัยว่าเป็นบัตรเสีย
ผมก็ดูแล้วในมาตรานี้ไม่ได้กล่าวเลยว่าถ้ามาช้าเนี่ยถือว่าเป็นบาดเสีย
การมาช้าบอกแต่เพียงว่าถ้าเป็นเหตุอันควรเชื่อได้ว่า
เกิดจากการกระทำที่ไม่สุจริตและเที่ยงธรรม
ถามว่ามาช้าเนี่ยมันไม่สุจริตและเที่ยงธรรมตรงไหน
มันต้องตอบคำถามนี้กับสังคมให้ได้ก่อน
ดิฉันลองอ้าวแทนลองอ้าวแทนคนที่มีอำนาจวินิจฉัย
คือถ้าไม่วินิจฉัยแบบนี้ก็หาว่าผิดกฎหมายได้อีกหรือเปล่าคะ
เพราะว่ารายละอักษรคือหนึ่งให้อำนาจเขาวินิจฉัย
และสองก็สามารถบอกได้ว่า
เอ้าก็ง่ายไงก็มาเลยเวลาที่ควรจะมาถึงก่อน
คือการเลือกตั้งเนี่ยมันเป็นสิทธิ์อย่างมหาศาลของคน
ใครทุกคนที่มีอายุเลือกตั้งได้เนี่ยนะฮะ
ทั้งในประเทศหรือต่างประเทศ
ฉะนั้นเราจะให้ความสำคัญกับคนที่ไปอยู่ต่างประเทศทำไม
ไม่จัดการเลือกตั้งเฉพาะในประเทศไม่ดีกว่า
หรือถ้าว่าการเลือกตั้งมันไม่สำคัญอะไร
งั้นหนึ่งคนหนึ่งสิทธิ์เนี่ยแม้เขาไปอยู่ต่างประเทศเนี่ย
เราก็พยายามไปเอื้อประโยชน์ในการดูแลให้เขาเลือกตั้งในต่างประเทศและจัดการ
แต่เพียงแต่ว่ามันส่งมาช้าหรือส่งมาไม่แต่ผมคิดว่าส่งมาไม่ช้าหรอก
เพียงแต่พนักงานเจ้าหน้าที่ของกระทรวงการต่างประเทศไปรับกล่องมา
ดำเนินการล่าช้าซึ่งเรื่องเหล่านี้จะต้องดำเนินการทางคดีกับเจ้าหน้าที่ของกระทรวงการต่างประเทศ
จึงจะถูกต้องไม่ใช่ออกมาแถลงว่าเป็นบัตรเสียแล้วก็จบกันไปไม่
อำนาจหน้าที่คือการจัดการเลือกตั้งให้เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรม
นี่คือเมนใหญ่ของการดำเนินการ
ฉันอุตส่าห์เดินทางไปใช้สิทธิ์ของฉันเนี่ย ทำไมไม่ได้สิทธิ์
จะไปยกของฉันเสียได้อย่างไรอย่างนี้เป็นต้น

ค่ะคุณผู้ชมคือประเด็นเรื่องนี้อย่างที่คุณศรีสุวรรณบอก
คือจริงเราก็คุยโครงกันวิธีการมองอันนี้อยู่สองแบบคู่กันไปนะคะ
คือหนึ่งเราต้องหาให้ได้ว่าใครควรจะมีความรับผิดชอบ
ต่อ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าสิทธิ์นี้ที่สูญเสียไป
กับสองอันนั้นเรื่องของตัวบุคคลรับผิดชอบนะคะ
แต่สองคืออำนาจวินิจฉัยอยู่ที่คณะกรรมการการเลือกตั้ง

คุณศรีสุวรรณเป็นทนายคือมาสายนิติศาสตร์นะ
ว่าด้วยกฎหมายอย่างเข้มข้นและลักษณอักษรอย่างเข้มข้น
ก็ยังรู้สึกว่าวินิจฉัยเนี่ย

เพราะมันไม่ได้แสดงให้เห็นเลยว่าการที่มาช้านั้นจะไม่สุจริตเที่ยงธรรม

คือถ้าสมมุติประธานไม่ใช่ประธาน

วินิจฉัยบอกว่าอันนี้เป็นบัตรดีแล้วให้นับได้ อืม

ว่าอ้าวมันอาจจะเปลี่ยนแปลงคะแนนให้พักนึงได้คะแนนดิบมากขึ้น
หรืออีกพักนึงได้เก้าอี้มากขึ้น
หรืออาจจะเปลี่ยนแปลงอีกตั้งหลายๆพรรค

แต่ผมคิดว่าเราต้องยึดหลักก่อนว่าการเลือกตั้งเนี่ยเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนนะครับ
เมื่อไหร่ก็ตามที่ประชาชนเขาได้แสดงเจตจำนงผ่านการเลือกตั้งนะครับ
ผ่านการลงคะแนนแล้วเนี่ยนะครับ
ถ้าประชาชนเขาใช้สิทธิ์โดยสุจริตแล้วกระบวนการใช้สิทธิ์ของประชาชนมัน
มันครบถ้วนตามขั้นตอนของกฎหมายทั้งหมดเนี่ยนะครับ
เจ้าหน้าที่รัฐหรือว่ากกตเองเนี่ยไม่มีสิทธิ์จะไป
ทำให้การใช้สิทธิ์ของประชาชนเสียไปด้วยเหตุผลเชิงเทคนิคทางกฎหมาย
ไม่มีเพราะว่าการใช้สิทธิ์ของประชาชนเป็นไปอย่างสุจริตนะครับ

เหตุแห่งการจะระงับสิทธิ์ของประชาชนจะเอาอะไรมาอ้าง

มันไม่มีเจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศไปรับหรืออะไรก็ตาม

กกตจะเอาอำนาจอะไรไปตัดสิทธิ์ของประชาชน
สิทธิ์ในการเลือกมันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชน
แล้วสิทธิ์ในการเลือกนี้ประชาชนเขารอมา ห้า ปีนะครับ

กว่าเขาจะเดินทางมายังสถานกงศูนย์หรือว่าสถานทูต

เขาต้องมุ่งมั่นเขาต้องเขาต้องพยายามมากนะครับ
ในในแต่ละประเทศมันก็ไกลกับสถานกงศูนย์มากอย่างนี้เนี่ย
แล้วกรกตมาตัดสิทธิ์เขาเพราะเรื่องความล่าช้า
ซึ่งประชาชนไม่ได้เป็นต้นเหตุ
ผมว่าไม่มีเหตุอันควรไม่ต้องเป็นนักรัฐศาสตร์หรือนักนิติศาสตร์นะครับ
เป็นประชาชนธรรมดาเนี่ยก็รู้สึกว่ามันไม่มีเหตุผล
เขาใช้สิทธิ์โดยสุจริตเราอำนาจไปตัดสิทธิ์เขาได้ยังไง

เอางี้เราพูดถึงกรณีบัตรนิวซีแลนด์ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าใบก่อนนะคะ
คือในมุมของประชาชนเขาทำอะไรได้อีกบ้างคะ
มันมีการร้องให้มีการวินิจฉัยอีกครั้ง
มีการร้องให้ทบทวนการใช้อำนาจวินิจฉัยของกรกต.
เพื่อเปลี่ยนมติหรือประชาชนเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย กว่าเนี่ย

ไม่ไม่สามารถทำได้เมื่อเขาวินิจฉัยไปแล้ว

ที่รัฐธรรมนูลกำหนดตามมาตรา สองร้อยสามสิบห้า
ก็คือเข้าชื่อกันในการที่จะไปร้องให้ปปช.
ไต่สวนว่าการใช้อำนาจของกกตทั้งเจ็ดคน
เป็นไปโดยชอบด้วยกฎหมายหรือรัฐมนูลหรือไม่
จงใจที่จะปฏิบัติหน้าที่ให้ขัดต่อกฎหมาย

อาจารย์ศิโรธถ้าในบริบทตอนนี้ไปร้องปปช.

ต้องวางระบบว่ากฎหมายมันเป็นอย่างนี้
แต่ว่าไอ้ตัวบุคคลว่าไปแล้วเป็นอย่างไรอีกเรื่องหนึ่ง

แต่ว่าจะคาดหวังผลแล้วแต่นะคนจะรู้สึกแบบไหน

ภาพรวมอาจารย์คิดว่าประเด็นไหนใหญ่สุด

ความไม่โปร่งใสความไม่ สุจริตในการเลือกตั้งคือ ค่ะค่ะ

ผมก็ไม่แน่ใจว่าตัวเองผ่านการเลือกตั้งมากี่ครั้ง

มันมีประเด็นที่ประชาชนมีความเชื่ออย่างแรงกล้า

แต่ว่าความรู้สึกของประชาชนอย่างรุนแรง

มันมีมากอย่างไม่เคยมีมาก่อนนะครับแล้ว
แล้วมันไม่ได้เพิ่งเกิดไม่ได้เพิ่งเกิดแค่วันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ
มันเกิดเป็นระลอกระลอกตั้งแต่เรื่องของการเลือกตั้งล่วงหน้า นะครับเกิดถูกต้อง
เกิดขึ้นตั้งแต่การเลือกตั้งนอกราชอาณาจักร
วันที่ สิบเจ็ด การเลือกตั้งก็มีปัญหาขลุกขลักมากมายนะครับ
ทุกดีเทลทุกรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับการจัดการเลือกตั้งครั้งนี้
มันมีรายละเอียดที่ทำให้ประชาชนสงสัยหมดว่า
หนึ่งก็คือจัดเลือกตั้งอย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่
แต่เดิมเป็นปัญหาเรื่องจัดอย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่
แต่หลังพอมันมีปัญหาเรื่องไม่มีประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่องเนี่ย
มันกลายเป็นปัญหาเรื่องจัดโดยไม่โปร่งใสหรือไม่
นะครับแล้วผมคิดว่าณเวลานี้จากเรื่องไม่มีประสิทธิภาพ

และในสุดตอนนี้มันกลายเป็นเรื่องของความตุกติกในการเลือกตั้ง

มันจะทำให้ผลของการเลือกตั้ง
คนตั้งคำถามว่ามันชอบทำหรือไม่ชอบทำ
เรียนขอขอเพิ่มให้อาจารย์ศิโรธอีกนิดนึงค่ะ
กรณีเรื่องของการออกมาพูดถึงการแชร์ข่าวเรื่องบัตรเกินนะคะ
การมีข่าวปลอมพูดถึงตัวกรรมการการเลือกตั้ง

การวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของกรกต.

มันมัน เดี๋ยวฉันจะใช้คำว่าอะไร

จะเรียกว่าเตือนไหมกลับจากกรกต.

เมื่อไหร่ ก็ตามที่เจ้าไม่ แรงครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เจ้าหน้าที่รัฐอุ้ยแรงไปไหม อาจารย์

ที่วิพากษ์วิจารณ์เจ้าหน้าที่รัฐผิดกฎหมาย

ประชาชนมีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐได้

ประชาชนที่วิพากษ์วิจารณ์เขาไม่ได้ประโยชน์

คนที่วิพากษ์วิจารณ์เขาเห็นความระแวง
เขาเห็นความไม่โปร่งใสเขารู้สึกว่ามันมีความไม่โปร่งใส

ในเวลานี้คนเห็นว่ามันมีความคลุมเคลือในการเลือกตั้ง
เวลาประชาชนแชร์ข่าวเนี่ยเขาไม่ได้ประสงค์ร้ายกับกับกกต.

ในการบอกประชาชนว่าเฮ้ยมันมีความไม่ผิดไม่ปกติเกิดขึ้นเนี่ย

ถ้าเรานั่งอยู่ในเก้าอี้ของคนที่ทำหน้าที่จากการเลือกตั้ง
เราอาจจะย่อมรู้สึกได้นะว่าบางอย่างเราไม่รู้อันไหนจริงอันไหนปลอมนะ

กันอะเขาก็ย่อมรู้สึกได้ว่าโดนละเมิดนะ
นั้นคุณก็ต้องชี้แจงหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐ

แต่ประชาชนมีสิทธิ์ตั้งข้อสงสัยเจ้าหน้าที่รัฐได้

แล้วเรื่องการเลือกตั้งคือสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชน
ถ้าประตูบานแรกที่จะทำให้ประชาชนได้ใช้สิทธิ์เนี่ย
มันเกิดความคลุมเคลือและประชาชนตั้งคำถามกับความคลุมเคลือ
แล้วเจ้าหน้าที่รัฐบอกว่าถ้าคุณตั้งคำถามมาก
เราดำเนินคดีกับคุณผมว่าเจ้าหน้าที่รัฐทำไม่ถูก
เจ้าหน้าที่รัฐต้องมีอุเบกขาและยอมให้ประชาชนใช้สิทธิ์
ถ้าประชาชนพูดผิดเจ้าหน้าที่รัฐทำได้อย่างเดียวคือชี้แจง
ขออีกนิดแต่ถ้าข้อมูลที่กระจายกัน
แล้วเอามาใช้วิภาควิจารณ์หรือบางครั้งอาจจะมากถึงขนาดด่าเนี่ยนะคะ
คือถ้ามันเป็นข้อมูลที่มันไม่จริงมันก็ไม่แฟร์กับกรกตไหมล่ะ
ที่เอาข้อมูลที่ไม่ถูกแต่มาด่าเขาไปแล้ว

อย่าลืมว่าการการวิพากษ์วิจารณ์หน่วยงานรัฐโดยเฉพาะกกตเกี่ยวกับการเลือกตั้ง
ผมว่ามันเป็นความงดงามในระบอบประชาธิปไตยด้วยซ้ำไปนะฮะ
เพียงแต่ว่าข้อมูลที่แชร์ข้อมูลที่วิพากษ์วิจารณ์เนี่ย
ถ้าอันไหนที่ชี้ไปหรือนำไปสู่ข้อมูลที่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริง

ก็เป็นหน้าที่ของกรกตที่จะมาแถลงว่า
ไอ้ที่แชร์กันไอ้ที่โพสต์เรื่องนี้เนี่ยข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร
แล้วทุกวันนี้เคยเห็นกรกตออกมาแถลงกับข้อมูลเหล่านี้ไหม
ปิดเงียบตลอดแม้แต่ว่าสื่อมวลชนพยายามจะสอบถามว่าเรื่องนี้เป็นอย่างไร
ก็ปิดเงียบมาโดยตลอดลุกหนีเดินหนีด้วยซ้ำไปอย่างนี้เป็นต้น
ฉะนั้นจะมาอ้างว่าประชาชนเพราะเขาไม่รู้นี่ครับเขาก็เลยต้องวิพากษ์วิจารณ์
แต่ถ้าวิพากษ์วิจารณ์แล้วสุ่มเสี่ยงไปในลักษณะของการหมิ่นประมาท
กล่าวร้ายป้ายสีมันก็มีกฎหมายดูแลอยู่แล้ว
แต่อย่ามาใช้พฤติกรรมข่มขู่คุกคามพี่น้องประชาชน

การวิภาควิจารณ์เนี่ยถ้าหยิบมาเป็นประโยชน์
ต่อการบริหารการเลือกตั้งเนี่ยมันเป็นประโยชน์ทั้งนั้นแหละครับ
แต่อย่าคิดว่าประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งเป็นศัตรูแบบนั้นคิดผิด
ค่ะ พักสักครู่เมื่อสักครู่นี้น้ำเย็น
เดี๋ยวไปซื้อน้ำแข็งเพิ่มด้วยนะคะเดี๋ยวสักครู่กลับมาค่ะ
คุณศรีสุวรรณค่ะคุณศรีสุวรรณเวลาเราเรียกบัตรเสียกับ
บัตรที่ไม่สามารถนำมานับคะแนนได้นี่ความหมายเดียวกันไหมทางกฎหมาย
ในกฎหมายเขาเขียนว่าบัตรเสียไม่มีคำนั้นหรอก
ไม่แต่ความหมายจริงมันอย่าเรียกว่าบัตรเสียเลย
แต่ว่ามันไม่สามารถนำมานับคะแนนได้เพราะว่ากฎหมายเขียนไว้แบบนี้

ไม่ได้ครับบัตรเสียก็คือบัตรเสียประเทศไทยเป็นใช้ระบบ สารบัญญัติ
ต้องว่ากันไปตามตัวบทเขียนยังไงก็ต้องว่าอย่างนั้น

เพราะเจตนารมณ์ก็คือบัตรนี้ไม่สามารถเอามาขานเป็นคะแนนให้กับพรรคการเมือง
หรือผู้สมัครคนใดคนหนึ่งได้
กว่าใบที่ว่านี้เนี่ยนะคะแล้วมันโยงไปถึง
คือจริงมันมีประเด็นข้อเรียกร้องระดับหนึ่งแล้ว
ตั้งแต่ตอนวันที่สิบเจ็ดหลังจากที่มีประเด็นเรื่องกากาไปเถอะเนี่ยนะคะ
ก็มีคนอยากจะให้แยกออกมาว่าบัตรที่ถูกส่งไปผิดเขต
ซึ่งแน่นอนมันเป็นบัตรเสียแต่อยากให้แยกออกมา
เพราะว่ามันมีข้อโต้แย้งได้ว่าตกลงประชาชน

หรือเป็นเพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็ควรจะมีส่วนรับผิดชอบด้วย
เพราะว่าก็มีบางส่วนที่เกิดจากการ
เหมือนกับไปตอกย้ำให้ประชาชนกาไปเถอะ

คือไอ้เรื่องนี้ยังต้องหยิบมาคุยกันอีกไหมหรือว่าไม่ต้องแล้ว

แล้วการใช้สิทธิ์ของประชาชนเป็นไปโดยสุจริต
ทำตามขั้นตอนทางกฎหมายของเจ้าหน้าที่รัฐอย่างครบถ้วนเนี่ย
มันต้องไม่มีเหตุให้การใช้สิทธิ์ของประชาชนเนี่ยถูกโยนทิ้งน้ำ

เรายังบอกเลยว่าการนับคะแนนเสียงทุกเสียงเนี่ยอย่าโยนทิ้งน้ำ

เพราะฉะนั้นเมื่อประชาชนลงคะแนนไปแล้ว

หรือมันมีความความจงใจหรือไม่ก็ตามแต่
ที่ทำให้คะแนนเสียงของประชาชนไม่ถูกนำเนี่ย
แปลว่ามันมีการโยนเสียงประชาชนทิ้งน้ำ

ทำไมถึงมีการโยนเสียงประชาชนทิ้งน้ำ
ในเรื่องซึ่งจริงประชาชนไม่ได้มีความผิดอะไร

เป็นเหตุให้คนไม่พอใจการทำงานของกกตชุดนี้
ความรู้สึกว่าเสียงของเราเนี่ยไม่ได้ถูกเคารพนะครับ
อย่างผมเนี่ยผมผมผมรู้สึกเลยว่าเรื่องที่ผมไม่พอใจมาก
คือการจัดการเลือกตั้งที่ที่นอกราชอาณาจักรที่มาเลเซียเนี่ย

ภาพของประชาชนซึ่งเขามาใช้สิทธิ์แล้ว

มันมีทุกขั้นตอนซึ่งการใช้สิทธิ์ของประชาชนมันถูกละเมิด
แล้วมันเป็นเป็นการละเมิดแบบที่เหมือนกับว่า
เจ้าหน้าที่รัฐไม่ได้คิดทางเหลือทางเผื่อให้การ
ให้ปกป้องการใช้สิทธิ์ของประชาชนเลย
ผมว่าผมว่าปมทั้งหมดที่ทำให้คนไม่พอใจกับกกตรอบนี้
คือความรู้สึกนี้มันรุนแรงจนเรารู้สึกได้

และทุกปัญหามันชี้ไปในทิศทางเดียวกันว่า
ไม่มีใครเข้าใจว่าการใช้สิทธิ์เลือกตั้ง

และสิทธิ์นี้ละเมิดไม่ได้
หากประชาชนกากบาทนะครับหากประชาชนลงคะแนนถูกต้องครบถ้วนเนี่ย
มันไม่มีเหตุให้คุณโยนสิทธิประชาชนทิ้งน้ำ
คุณศรีสุวรรณค่ะที่ฉันขอมาแทรกด้วยเรื่องของขั้นตอนก่อน

คือถ้าใครคิดจะถอดถอนคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ย
ให้ส่งไปรวมกันคือทำตามกฎหมายก่อนนะ
กรอกแล้วก็มีเอกสารหลักฐานยืนยันสำเนาบัตรประชาชนใช่ไหมคะ

คือตอนนี้คุณศรีสุวรรณยังเน้นอยู่ที่ตัว
คณะกรรมการการเลือกตั้งใช่ไหม ยังไม่ได้พุ่งเป้าไปที่จะร้อง ใช่ครับ
เพื่อให้พิจารณาว่าการเลือกตั้งเป็นโมคะยังไม่ไปถึงจุดนั้นใช่ไหม
เป็นไปตามขั้นตอนก่อนนะเริ่มต้นต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวมีก่อนแล้วมีหลังสิแล้วหลังคืออะไรคะ?
คือเป้าหมายสุดท้ายเนี่ยถ้า คือรถแมพของผมเนี่ย
ก็คือนำไปสู่การเลือกตั้งเป็นโมคะ

แต่ว่าณวันนี้เนี่ยเราต้องดำเนินการตามกฎหมาย
ก็คือร้องให้กรกตรับรู้ก่อนว่ามีข้อผิดพลาด

และถ้ากรกตไม่ดำเนินการก็เข้ามาสู่โหมดของการ ถอดถอนนะฮะ
เรื่องนี้ก็จะดำเนินการไปตามที่รัฐธรรมนูญกำหนด
แล้วหลังจากนี้กรกตก็ยัง
เพราะว่าการถอดถอนมันไม่สามารถเกิดขึ้นได้ภายในวันเดียวนะ
แต่หลังจากนี้ปปชยังนิ่งเฉย
ยังไม่สะท้อนถึงสิทธิของพี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้ง
แล้วก็ข้อมูลหลักฐานต่างๆเนี่ย
ซึ่งไหลมาที่ผมเนี่ยก็เยอะแยะมากมายในเรื่องของการทำผิดเลือกตั้ง
แล้วกรกตไม่ดำเนินการหรือไม่จัดการอะไรเนี่ย
มันทำให้สิทธิเหล่านี้ของประชาชนเนี่ยตกน้ำไปอย่างนี้เนี่ย
ก็ถือเป็นเหตุหนึ่งว่าไม่สมควรที่จะรับรอง
ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้บริสุทธิ์และเที่ยงธรรม
ควรจะนำไปสู่การเลือกตั้งที่เป็นโมคะ
โดยองค์กรที่มีอำนาจชี้ เดี๋ยวกลับมา คือประเด็นนี้หมายนี่เขาเป็นคนที่ทุกคนจับตาที่สุดนะคะ ว่าสงสัยพี่ศรีสุวรรณนักร้องของเราเนี่ยไปแน่เรื่อง
เดี๋ยวกลับมาที่คุณศรีสุวรรณอาจารย์มีคนพูดถึงประเด็นนี้
ไม่ใช่คุณศรีสุวรรณคนเดียวแบบเพราะเขารู้สึกว่ามันมันทุกหัวระแหงที่สงสัยใช่ไหมคะ
ทีนี้ประเด็นก็คือว่าการจะร้องให้มีการจัดการเลือกตั้งใหม่
โดยร้องให้รอบนี้เป็นโมคะเนี่ยดิฉันเข้าใจถูกไหม
คือณตอนนี้มันมีต้นทุนบางอย่างที่มันผูกกับการเลือกตั้งโมคะอยู่
ถูกต้องครับ อย่างเช่นถ้าการเลือกตั้งเป็นโมฆะ
ในแง่การเมืองใช่ไหมคือคือคือคือคือประชาชนเนี่ยอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงรัฐบาล
ประชาชนที่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยทุกคนอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงรัฐบาล
อย่างน้อยอย่างน้อยน่าจะไม่มีใครอยากเห็นการปกครองประเทศที่ที่คณะรัฐประหาร

ต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นการเลือกตั้งหากมันเป็นโมคะเนี่ยในแง่หนึ่งต้นทุนข้อแรกคือว่า
พลเอกประยุทธ์ก็เป็นนายกต่อ แล้วก็เป็นนายกแบบที่มีอำนาจตามมาตรา
ลงโทษใครก็ได้ตามอำเภอใจต่อไปเป็นรัฐาธิปัตย์ต่อไปนะครับ
แม้ตอนนี้จะบอกว่าท่านไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐ
ต่อให้ท่านกินเงินเดือนหลวงนะครับใช้อำนาจทางกฎหมายมาเป็นเวลานานแล้ว
จะไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐอย่างไรก็ตามเนี่ยแต่เมื่อไหร่ก็
ตามที่มันมีการเลือกตั้งเป็นโมคะเนี่ยพลเอกประยุทธ์จะกลับไปเป็นรัฐาธิปัตย์
มีอำนาจสูงสุดเหนือทุกสถาบันต่อไป ซึ่งอันนั้นคือต้นทุนของการ
เลือกตั้งที่เป็นโมฆะที่รุนแรงมากนะครับ นี่คือเรื่อง
ประตูบานแรกที่จะเอาอำนาจจากประประประชาชนกลับมาเนี่ยมันจะจบทันที
ส่วนที่เรามีความเคลือบแคลงการเลือกตั้งคืออย่างหนึ่ง
คืออยากให้จัดใหม่เพราะจะได้แบบเตรียมแก้ไขได้อะไร
อันนี้เชื่อว่ามีความรู้สึกอย่างนี้มาก
แต่ต้นทุนมสี่สิบสี่ที่จะคงอยู่ต่อไป
นี่คือเวทน้ำหนักที่ทำให้ผมหนักใจมาก

เพราะว่าถ้าทำให้การเลือกตั้งนี้เป็นโมคะเมื่อไหร่
แน่นอนฮะมสี่สิบสี่นี้ยังคงอยู่
แล้วอำนาจรัฐปัจจุบันที่อ้างเป็นรัฐาธิปัตย์

จะภายในหกเดือนหรือหนึ่งปีหรือสองปีเราไม่รู้เลยนะครับ
แต่ว่าถ้ามาใช้มาตรการ
ไม่เอามาตรการเลือกตั้งเป็นโมฆะ

มันก็ต้องมาเวทน้ำหนักกันพอสมควร
ตอนนี้อันไหนอันไหนมันไปหนักมากกว่า ตอนนี้ยังไม่เวท ผมขอทำหน้าที่ของเราไป ตอนเวทนี่เดี๋ยวจัดคณะกรรมการเฝ้าเฝ้าดูการชั่งน้ำหนักของคุณศรีสุวรรณหน่อยนะเผื่อต้องการความเห็น อาจารย์ ผมยังรู้สึกว่า

กันว่าถ้าเกิดประชาชนใช้สิทธิและสิทธิของ
ชาชนโดยสุจริตมันเกิดขึ้นไปแล้วเนี่ยนะครับแล้วแล้วหากกกต.
หรือว่าองค์กรของรัฐกลายเป็นเหตุให้การใช้สิทธิของประชาชน

การเลือกตั้งเป็นโมคะเนี่ยมันก็คาบลูกคาบดอกเหมือนกันว่า
อย่างผมเนี่ยผมก็รู้สึกว่าผมก็ใช้สิทธิ์โดยสุจริตนะครับ
แล้วในเขตที่ผมเลือกตั้งเนี่ยมันก็ยังไม่มีปัญหาอะไรชัดเจนเนี่ย
มันจะทำยังไงให้การแก้ปัญหาการเลือกตั้งบางหน่วยเนี่ย
มันไม่ไม่ลุกลามไปเป็นการการการล้มการใช้สิทธิ์ของประชาชนในหน่วยอื่นๆ ซึ่ง
ซึ่งเขาก็ใช้สิทธิ์โดยสุจริตแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาผม
เพราะว่ามันก็จะกลายเป็นการที่เราวิจารณ์กรกตว่าไปไปทำให้การใช้สิทธิ์ของประชาชนล้มเหลวนะครับ
แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่การเลือกตั้งกลายเป็นโมคะเนี่ย
การใช้สิทธิ์ของประชาชนในพื้นที่ซึ่งมันไม่ได้มีปัญหาเนี่ย
มันก็จะมีปัญหาไปด้วยโดยปริยาย

แล้วก็ยังไม่ตัดสินใจว่าเตรียมร้องโมคะ

ยังไม่ได้ตัดสินใจ ยิ้มหวาน ถูกต้อง

คือถึงแม้ว่าเราจะโมโหเรื่องของการเลือกตั้ง

มันมีต้นทุนการพลากประชาธิปไตยไป

ที่เป็นที่มาของเสียงที่มันลุกฮือขึ้นมา

ค่ะ
นอกจากประเด็นที่

ก็คือการวินิจฉัยบัตรเลือกตั้ง
จากนิวซีแลนด์ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าใบแล้วเนี่ยนะคะ

ด้วยคะแนนดิบที่เราเรียกกันเนี่ยนะคะไม่ได้มาด้วย
ก็คือขั้นตอนของกรกตสำนักเลขากรกตที่ท่านแถลงแทนประธาน
และกรรมการกรกตเนี่ยนะคะก็คือว่า
คือก็รอทำข้อมูลอย่างเป็นทางการแล้วก็ส่งเข้ามาตามลำดับขั้นตอน
แล้วก็ค่อยประกาศทีเดียวซึ่งอันนี้ในทาง
อาจารย์ศิโรธจำได้ไหมว่ามีวิธีการปฏิบัติแบบนี้ใน

คือประกาศคนก่อนแล้วคะแนนค่อยว่ากัน
คือจะจัดทำคะแนนให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยมา
ผมจำไม่ได้ว่าผมเคยเห็นการประกาศคะแนนในลักษณะนี้ครับ
ผมไม่แน่ใจว่าการผมค่อนข้างมั่นใจว่า
การประกาศผลการเลือกตั้งในอดีตมันมาพร้อมกับการประกาศคะแนนมัน
มันไม่ใช่เป็นการประกาศคนก่อนแล้วมาประกาศคะแนนที่หลัง

แต่มันแต่มันแล้วไงอาจารย์ก็ชนะก็ชนะอะ ก็มันก็ต้อง

จะได้รู้ว่าถ้ามันมีปัญหาความไม่สุจริตเกิดขึ้น

มันก็นำไปสู่การตรวจสอบไม่ได้ว่ามันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า

อ่ายังต่อสายกรรมการการเลือกตั้งไม่ได้

คือวันนี้ที่เราจะคุยแล้วเราพูดถึงกรกตเนี่ย
คือเราคุยกันกับทีมงานแล้วนะคะ

คือขั้นตอนมาถึงขนาดนี้แล้วที่เลขา

ฉันเชื่อว่านะตอนนี้ควรเป็นกรรมการการเลือกตั้ง

ท่านต้องออกมาแล้วนะคะอันนี้ขอร้องแทนประชาชนเลยนะคะ

ในส่วนของขนงคะแนนอะไรแบบนี้นะ
ที่มันมีการทั้งแชร์กันเป็นข่าวย่อย

อันนี้มันจะต้องมีประเด็นทางกฎหมายป่ะคะ ครับ

เพราะว่าผมเองนะวันนี้ ก็ก็ รวบรวมข้อมูลเยอะวันพรุ่งนี้เช้าจะไปยื่นที่กกตว่า หลายเรื่องนะฮะทั้งเรื่องที่ที่ ที่ ออกมาพูดเมื่อกี้เนี่ยก็ทั้งหมดแหละฮะ นะฮะเราเราจะยื่นให้กกต. มีประเด็นทั้งนั้นเลยนะยื่นเรื่องอะไรบ้างคะ อะ

พอบัตรเสียแล้วก็ปัดทิ้งไปเลยแล้วก็จบไม่ได้
เรียนขอถามรายละเอียดของกรณีนิวซีแลนด์ก่อนนะคะ

มีสิทธิ์ที่จะไปยื่นตรวจสอบเรื่องนี้
แล้วผมไปยื่นเนี่ยก็ในนามสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูล
เพื่อดำเนินการเกี่ยวกับการตรวจสอบการเลือกตั้ง

ทั้งหมด ถูกต้องฮะ คือคลุมทั้งหมด ตรวจสอบการเลือกตั้งเลย

ทีนี้ในกรณียิบย่อยคุณศรีสุวรรณไม่ว่าจะเป็นเอ๊ะตกลงคนยังเป็นเด็กอยู่
ทำไมมีรายชื่อหรือบางบ้านอ้าวเขาต้องมีรายชื่อทำไมไม่มีรายชื่อเขาโผล่
หรือแบบหลายกรณีนะคะเรื่องของการตรวจสิทธิ์ด้วยหรือแม้กระทั่งกรณีบัตรผิดเขต

คือจะถามว่าคนที่รู้สึกว่าตัวเองเผชิญภาวะแบบนี้เนี่ย
เจ้าตัวจำเป็นต้องร้องเองในแต่ละกรณีของตัวเองไหมคะ
ไม่ครับเรื่องเหล่านี้เป็นเป็นเรื่องเป็นไปเพื่อประโยชน์สาธารณะ
ดังนั้นบุคคลใดจะไปร้องก็ได้เมื่อรับรู้ข้อมูลข่าวสาร

แล้วไม่ว่าจะถามหรือไม่ถามหรือจะได้รับคำตอบว่ากากาไปเถอะ
ไม่ก็แล้วแต่แต่รู้แล้วล่ะว่าเฮ้ยวันนั้นลงผิดเขต

และไม่ได้มาจากแค่เราเท่านั้น
ก็เขาบอกแล้วนี่อะ อันเนี้ยดิฉันซึ่งเป็นคนลงวันที่สิบเจ็ดเนี่ย
ไปร้องเพื่อขอให้มีการจัดการเลือกตั้งใหม่ ได้ไหม

แต่ว่าเพียงแต่ว่าพนักงานเจ้าหน้าที่เขาจะ
รับเรื่องไปดำเนินการหรือไม่อย่างไร

ต้องรวมตัวกันไหมคือหนึ่งคนเดี๋ยวอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะคนเดียวไปร้องโอ้โหเขาใช้การเขาใช้เงินต้องเท่าไหร่จะให้จัดคนเดียวได้ยังไงมันต้องรวมกัน ก็ก็อยาก
ให้ทุกคนแสดงสิทธิ์ของตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้มันจะเป็นผลสะท้อนที่ดีดีกว่าจะไปคนเดียวนะ อ่าแต่ทั้งหลายทั้งปวงคือขึ้นอยู่กับวินิจฉัยของกรรมการการเลือกตั้งถูกไหมคะถูกต้อง ครับถูกต้องครับ
อาจารย์ศิโรธในทางอันนี้ที่คุณศรีสุวรรณบอกคือในทางกฎหมายนะ
ทั้งคลุมทั้งย่อยนะคะในทางรัฐศาสตร์มันสามารถทำอะไรได้บ้างไหม
คือดิฉันเข้าใจว่าวิธีการส่งเสียงผ่านโซเชียลมีเดีย
หรือการให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนหรือทวงถามผ่าน
ใดก็แล้วแต่อันนี้คือในทางสังคมอยู่แล้ว
แต่มันมีประเด็นที่มันสามารถทำได้แบบเป็นรูปธรรม
สำหรับประชาชนได้อีกไหมถ้าเขาจะรักษาสิทธิ์ของเขา
ผมว่าก็ทำอย่างที่คุณศรีสุวรรณบอกครับไปที่กกตเลยแล้ว
เราต้องรู้สึกว่าเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องไป
เพราะว่ามันคือการละเมิดสิทธิ
แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีการละเมิดสิทธิ์แล้วเราเงียบแล้วเราไม่ไป

นะครับคือเรื่องเรื่องแบบนี้เนี่ยจริงจริงไม่ควรมีประเด็นด้วยซ้ำ

ผมคิดว่า ถ้าคุณศรีสุวรรณไปร้องเนี่ยนะครับกกตต้องรับพิจารณา

ว่าคุณศรีสุวรรณไม่ใช่ผู้เสียสิทธิ์ไม่ใช่ผู้ลงคะแนน

การชี้แจงในเชิงกฎหมายแบบนี้
หรือว่าการตีความกฎหมายในลักษณะนี้ไม่ควรมีอย่างสิ้นเชิง
เพราะเพราะว่าเรื่องการเลือกตั้งเนี่ยมันมันมันมันมีสองขา

ผมคิดว่าถ้ามันมีร่องรอยของของการตีความกฎหมาย
แบบที่เปิดทางให้มันมีการเสียสิทธิ์ของประชาชนได้เนี่ย

เจ้าหน้าที่รัฐต้องตีความไปในทิศทางที่ปกป้องการใช้สิทธิ์ของประชาชน
อย่าตีความกฎหมายในแบบที่ทำให้ประชาชนเสียสิทธิ
ทำให้การปกป้องตัวเองของประชาชนใช้การไม่ได้

ถ้าที่ฉันถามความเห็นส่วนตัวในฐานะประชาชนแต่ละท่านนะคะ

คุณศรีสุวรรณคิดว่าสิ่งที่ควรจะออกมาหลังจากนี้

คืออะไรบ้างที่มันจะที่มันจะตอบข้อสงสัย
ทดแทนความรู้สึกที่มันเคลือบแคลงใจกับการเลือกตั้งได้

คือกรกตหรือคณะกรรมการการเลือกตั้งต้องทำอะไรคะ
ผมคิดว่าหนึ่งกรรมการเลือกตั้งต้องออกมาขอโทษประชาชน
สองแล้วก็พี่น้องประชาชนคนที่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ย

ไม่ใช่อยู่เฉพาะในหน้าคอมหรือหน้าจอคอมพิวเตอร์
แต่ควรจะเดินไปที่สำนักงานการเลือกตั้ง

อยู่กรุงเทพก็มาที่สำนักงานที่ศูนย์ราชการอาคารบีนะ
มาแสดงสิทธิ์ว่าเหตุเหตุอย่างนี้

แล้วขอให้กรรมการการเลือกตั้งเนี่ยวินิจฉัย

ถ้าไม่ดำเนินการก็ใช้สิทธิของประชาชนเนี่ย
ตามที่กฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสามสิบห้า กำหนด
ใครไม่เคยอ่านรัฐธรรมนูญไปเปิดมาตราสองร้อยสามสิบห้า

เขาบอกว่าประชาชนมีสิทธิ์ที่จะไปร้องคณะกรรมการปปช.
เพื่อไต่สวนเอาผิดคณะกรรมการองค์กรอิสระ

ไปร้องเนี่ยขัดต่อจริยธรรมหรือเปล่าที่ทำมาเนี่ย
สองถ้าไม่ขัดนะก็ไปเรื่องอื่น
เรื่องอื่นก็คือเรื่องการทุจริตต่อหน้าที่
หรือการจงใจการใช้อำนาจหน้าที่ไป
ทางไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ
ค่ะ อาจารย์ศิโรตม์ด้วยความกระชับปิดท้ายครับ
ในฐานะประชาชนอย่างอาจารย์ศิโรธ อยากจะเรียกร้องอะไร

ผมว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นการ

ซึ่งได้แสดงออกในการเลือกตั้งเนี่ยมันถูกบิดเบี้ยวเนี่ย
ต้องเตือนตัวเองตลอดเวลาว่ามันอาจจะไม่ใช่เกิดขึ้นกับเราคนเดียว
เราอาจจะเป็นคนหนึ่งซึ่งเป็นจิ๊กซอใหญ่

ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มันมีความไม่ปกติ
มันมีความไม่สม่ำเสมอมันมีความไม่โปร่งใส
มันมีการบิดเบือนผลการเลือกตั้ง
ให้ผิดไปจากเจตนารมณ์ที่ประชาชนลงคะแนน

เหตุที่เรารับรู้เนี่ยเป็นความเคราะห์ร้ายของเราคนเดียว

เราอาจจะเป็นส่วนของคนอื่นๆอีกสิบคน

ซึ่งมันมีเยอะมากจนทำให้ในที่สุดแล้วเนี่ย
ผลการเลือกตั้งเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ประชาชนต้องการ
ค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ปิดรายการสั้น
ดิฉันไม่รู้จะปิดรายการอะไรนอกจากจะบอกว่า
คุณผู้ชมส่งเสียงต่อได้เลยว่าต้องการกำหนด